ข่าวที่หลายคนรอคอยโดยเฉพาะคุณอรัช พร ชอบมากถ้าแบบเป็น friend กับคุณอรัชพรเนี่ย จะแชร์ทุกเพจของ เจ๊ มาแล้ว เออ

คือเจ๊จูมีความเคลื่อนไหวอัปเดตแรงมากนะคะ ค่ะ เจ๊จูบอกว่า ความรักมัน
เชื่อมด้วยเหล็กมิลคอนสตีล หรือการเงินมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาซื้ออิฐมอญนะจ๊ะ
และที่สำคัญนอกจากคำโปรยจะโดนใจวัยรุ่นเนื้อหา
แบบข้างบนกับข้างล่างเอามาเชื่อมกันได้
หน้าของเจ๊จูถูกต้อง และเจ๊จูคือใคร
เจ๊จูมาจากไหนอยู่เจ๊จูก็โผล่ขึ้นมา

ต้องบอกว่าเพจนี้เนี่ยสองวันคนกดไลค์หกหมื่นคน

เพราะฉะนั้นเราจะมาพาไปรู้จักที่มาที่ไป
เจ๊จูวัสดุก่อสร้างเป็นใครกันค่ะ
นี่ไอจูวัสดุก่อสร้างนี่

โพสต์เป็นภาพแบบนี้แหละ เทมเพลตเหมือนกันเลยเป็น ภาพเจ๊จูใช่

มีความสุขทุกนาทีอารมณ์ดี อิดมวนเบา
คืออะไรอะเจ๊ คือคือจะขายวัสดุก่อสร้าง

อะไรก็ได้ที่จะไปเชื่อมโยงกับวัสดุก่อสร้าง
ฉันขอลองโทรหาเจ๊จูดูได้ไหม นี่เออมา

ชาวเน็ตเห็นแบบนี้ต้องโทรสิคะ คุณ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ศูนย์

เออ โทรตอนนี้ อรัชพรโทรซิ

ไปด้วยเดี๋ยวเพิ่งรายงานข่าวไปด้วยแล้วกันนะคะ

ไม่มีการตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกค่ะ
เห็นไหมคือชาวเน็ตเขาก็สงสัยว่า
เอ๊ะทำไม ริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมชาติ เออ
แต่อย่ารีรอให้รีบซื้อปูน

ผิวพรรณงดงามใช้ครีมตัดเหล็ก

ผิวพรรณงามกว่าครีมตัดเหล็ก ไอเดียดีมาก
อะไรก็ได้ในโลกนี้ก็จะไปเชื่อมกับวัสดุก่อสร้างจนได้
อันนี้ฉันก็ชอบ ถ้าความรักไม่สดใสทำยังไงคะ?
ลองใช้สีเคลือบเงาชโลมรักกลับคืนมาค่ะ

เดี๋ยวดิฉันนั่งมองตาปริบอยู่ตอนนี้

สุดยอดมีหลายอันมากคือต้องไปดู อ่า เอออันนี้ก็หา

จะเสาเหล็กเสาปูนเสาเข็มมีครบจบที่เจ๊โอเคนะ

ดูคำพูดที่เขาใช้แล้วคือแบบด้วยหน้าแบบ
ไม่น่าจะเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ

เจ๊เขาเป็นเจ้าของบริษัทวัสดุก่อสร้างหรือเปล่าหรือเจ๊เขาเป็นใคร
นี่อ่าเดี๋ยวจะมา ไขไขความข้องใจนี้ทั้งกับคุณผู้ชมพี่มิวแล้วก็ชาวเน็ตด้วยนะคะ หน้าเขาเนี่ย
ทีมข่าวของเราติดต่อไปล้วงลึกเบื้องหลังจากแอดมินเพจเจ๊จูค่ะ
ปรากฏเป็นนุ่มคนนี้นายพไทยพดุงถิ่น
แล้วก็เป็นนายกสมาคมการค้าเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการเทคโนโลยีรายใหม่
เปิดเผยข้อเท็จจริงค่ะบอกว่าจริง ๆ แล้วนี่
ล่าสุดคือคลิปนี้เพิ่งปล่อยออกมาสดๆร้อนๆเมื่อ วานนี้ อืม
ไขข้อข้องใจ อุ๊ย เห็นเจ๊ซูแบบเคลื่อนไหวแล้วในที่สุด
เจ๊จูเป็นอะไรกับจ๊อปเนี่ย อ๋อ นี่เห็น ไหมเขาเลยบอก ไอจูไง คุณ ช่วงของ น้อง เรียน รู้วิถี
เป็นแบบสาวกจ๊อปด้วยต้องดูคลิปนี้คือเฟื่องหยุดขำไม่ได้จริงๆนะคะ
คือเป็นแผนการตลาดเขา ใช่คือเป็นแผนการตลาดของเขา
จุดเริ่มต้นมาจากก่อนหน้านี้เนี่ยได้สร้างหนังโฆษณาของตัวละครชื่อฮีอุ
ชื่อเฮียอูเป็นกระแสไวรัลออกมา ก็เลยอยากจะสร้างเรื่องใหม่
ชื่อว่าเจ๊จูให้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้น

ถูกต้องเป็นเจ๊จูออกมานะคะแล้วก็เปิดเพจใหม่
เป็นความบังเอิญที่มีคนสนใจแล้วก็แชร์กันเยอะมาก
แต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ทางเพจเจจูก็ออกมาเฉลยแล้ว
ค่ะว่าเจ๊จูเป็นใครไปดูคลิปบางช่วงบางตอนกันค่ะ ขายอะไรเนี่ยก็สบายใจ ก่อนละ ไม่เห็นอะไรจะดีขึ้นเลย ก็อ้วเห็นลือเนี่ยมาขายอีกอะไรในไอจี บ้าเปล่า อ้าวแล้วจะให้อ้วทำ
ยังไง เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาขายกันผ่าน Yellow ของบิว ตอนนี้ นี่เป็นส่วนหนึ่งของการพยายามที่บอกว่าเอ้ยเจ๊จูเนี่ยเคยเป็นคนในยุคก่อน
แต่ว่าติดโซเชียลแล้วอยู่ดีก็ยอดขายไม่ดี
เพราะไปทำกระแสไวรัลผิดวิธีไปจ้างคนในพันทิพย์อะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เลยมีการเชื่อมโยงเข้าสู่ธุรกิจด้วย
คนเมื่อกี้แหละที่บอกว่าที่เป็นผู้ชายหัวโล้น

เมื่อวานมีบทสัมภาษณ์อันนี้เป็นเห็นจากแบบพี่วงในเขามาอีกที
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะให้คนแชร์กันเยอะขนาดนี้
แต่ดันไปใส่ในเพจอยู่ดีมีคนมาแชร์ไปเฉยเลย
แชร์แล้วก็ไวรัลไวรัลมันขนาดนี้มันไม่ได้แล้ว
จริงตัวหลักตัวหลักที่เขาตั้งใจก็คือตัวคลิป
แต่นำภาพนิ่งมาเปิดเผยแพร่ก่อน
คือสร้างเจ๊จูขึ้นมาเพื่อจะบอกว่าใครมีของอะไรอยากขายมาขายที่เขา
อะไรแนวนั้นน่ะนะคะเป็นการคิดคำโปรยแบบบังเอิญบัง
แล้วมีคนแชร์ต่อเขาบอกว่า สอง ชั่วโมงแรกอยู่ดีๆ
มันไม่ธรรมดาแล้วเลยตั้งใจที่ทำต่อมาเรื่อย
แล้วก็กระแสดีล้นหลามแบบนี้นะคะ
นายพไทยเล่าต่อค่ะบอกว่าแอดมินที่ดูแลเพจเจ๊จู
ก็คือพนักงานในบริษัทคอยตอบลูกเพจ
แล้วก็เจ๊จู่อ่าหลายคนสงสัยมีตัวตนจริง ๆ หรือเปล่า
เธอเป็นใครมาจากไหน เออ ปรากฏ

ซึ่งก็ได้แรงบันดาลใจมาจากคาแรคเตอร์
เจ๊จงหมู ทอด หมูทอด อื

จงหมูทอดกับเจ๊จูวัสดุก่อสร้างเนาะ ถูกต้องเพราะเจ๊จงเนี่ยก็เป็นคนไฮเทคนะคะ

ประกอบกับเอาคาแรคเตอร์ของผู้ประกอบการธุรกิจก่อสร้าง

ก็เลยออกมาเป็นเจ๊จูที่มีมาดชิคขนาดนี้เนี่ยแหละค่ะ

ชอบจังหวะนิ้วชี้แตะปลายคางมาก
กระทั่งภาพนิ่ง inner เธอมา มาก ใช่ เป็นคนมี พลังนะคะ งานนี้ก็เชื่อ ว่าหลาย คนเนี่ยคงจดจำชื่อเจ๊ จูไปอีกนาน เจ๊จูทุกอย่างในชีวิตเจ๊จูต้อง เป๊ะ
แล้วก็คงจำเพิ่มเติมได้อีกว่าวัสดุก่อสร้างในยุคดิจิทัลไม่ได้อยู่แค่หน้าร้านอีกต่อไปนะคะ
เดี๋ยวนี้เขามีแบบการให้ลงซื้อ ad Facebook ลงซื้อ YouTube AdWords อะไร ต่างๆ AdSense เนี่ย เจ๊ จูก็เป็นค นที่ดีมาก มาทำให
แล้วก็มีคนส่ง ต่อไม่ต้องเสียเงินเลย นาฬิกาตึงๆ
ทุกอย่างอยู่ที่ไอเดียความคิดสร้างส่ รรค์และจินตนาการใช

ธุรกิจอื่นๆ ลองกันดู เชื่อว่าคนไทยมีศักยภาพแน่นอน
ตอนนี้รอดูธุรกิจอาหารเลยดิฉัน